สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

วันนี้ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีน
สภาพอากาศในเมืองไทยของเราค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
แต่ว่าหลายประเทศทั่วโลกตอนนี้ต้องเผชิญกับหลากหลายภัยทางธรรมชาติ
ที่ราชชีวิตผู้คนจำนวนหลายคนเลยทีเดียว
อย่างเช่นที่ชิลีครับเขาต้องเจอกับเหตุการณ์ไฟป่าที่ลุกไหม้อย่างรุนแรง
แล้วก็คือกินพื้นที่เป็นวงกว้าง
ล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลชิลีออกมาแถลงแล้วนะครับ
จากเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวนั้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดหกคนครับ
โดยไฟไหม้ทั้งหมดกินพื้นที่ไปกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่
เหตุการณ์ไฟป่าในครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดของประเทศ
ประชาชนต้องอบพยพออกจากพื้นที่อย่างน้อย สี่พัน คนครับ
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นสหรัฐเขาต้องเสนอเงินช่วยเหลือถึงหนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐ
อกจากนี้เองทั้งฝรั่งเศสทั้งเม็กซิโกก็ต้องส่งทีมเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ช่วยไปควบคุมไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ
ไปดูกันต่อนะครับที่อิตาลีครับเกิดเหตุหิมะถล่มลงมานะครับ
ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จนล่าสุดนะครับมีการรายงานยอดผู้เสียชีวิตจากหิมะถล่มใส่โรงแรมแห่งหนึ่ง
อิตาลีพุ่งสูงเป็น ยี่สิบเอ็ด คนแล้ว
ขณะเดียวกันก็เกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ครับ
ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ก็จะไปช่วยผู้ประสบเหตุ
แต่ปรากฏว่าไปตกอยู่บริเวณไหล่เขานะครับ
ซึ่งห่างอยู่จากจุดเกิดเหตุเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น
มีนักบินบนเครื่องเนี่ยนะครับเสียชีวิต ห้า คนครับ

ตอนนี้อากาศในอินเดียหนาวจัดเลยทีเดียว

มีหิมะทับถมลงมาหนาตาเลยทีเดียว
โดยเฉพาะที่รัฐจำมูแล้วก็แคชเมียนะครับซึ่งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของประเทศ
ส่งผลอย่างหนักต่อการใช้ชีวิตของประชาชน
การสื่อสารถูกตัดขาดไฟฟ้านั้นก็ถูกตัดเช่นเดียวกัน
รวมถึงมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสิบคน
ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นทหารอินเดียที่เสียชีวิตจากการที่หิมะถล่มลงมา
บริเวณฐานที่มั่นรักษาความปลอดภัยตามเส้นควบคุมที่กั้นแคว้นแคชเมียร์
ในส่วนที่รัฐบาลปากีสถานและก็อินเดียครอบครองออกจากกัน
ไปดูที่แคลิฟอร์เนียกันบ้างครับที่นี่เนี่ยนะครับเขาต้องได้รับผลกระทบ
อย่างหนักจากภัยหลากหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นพายุฝนฟ้าคะนอง
กระหน่ำตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็ถูกกระแสลมแรง
ก็ฝนตกอย่างหนักจากอิทธิพลของพายุอีกหนึ่งลูกเข้ามาซ้ำเติมในช่วงเดือนมกราคม
ซึ่งตอนนี้ก็ส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันสิ่งที่ตามมาก็คือเกิดน้ำป่าไหลหลากอย่างรุนแรง
ดินถล่มสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างมีการประเมินความเสียหายนะครับคิดเป็นมูลค่า
หลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้ต้องมีการประกาศภาวะฉุกเฉิน
ครอบคลุม ห้าสิบ เขตปกครองจากทั้งหมด ห้าสิบแปด เขตในรัฐแคลิฟอร์เนียครับ
มีการประกาศเรื่องของภาวะหมอกควันดังกล่าวว่าอยู่ในภาวะเลวร้าย
แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่สี่มณฑลภาคเหนือของจีน
รวมถึงมณฑลเหอเป่ยใกล้กรุงปักกิ่ง
โดยในช่วงเทศกาลตรุษจีนถึงแม้ว่าคุณภาพอากาศจะดีขึ้นเล็กน้อย
แต่ก็กลับเลวร้ายลงในวันถัดไปครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นแต่ละจุดบนโลกของเราใบนี้นะครับ
แน่นอนใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวจุดไหนในโลกของเราในระยะนี้
อาจจะต้องเฝ้าตรวจสอบแล้วก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติด้วยนะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ภัยเหล่านี้นั้นเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ